ยังอยู่ที่รถตู้กันยาวไปเลย
ล่าสุดเป็นคลิปที่หลุดออกมาในโลกออนไลน์นะคะ

บางทีทิ้งผู้โดยสารแบบว่าทิ้งไว้ในเลนทางหลัก
และให้เขาเดินข้ามถนนออกไปริมถนนเอง
เคยมีข่าวแม้กระทั่งบนทางด่วนนะคะไล่ลง

คราวนี้เป็นคลิปนะคะเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
โดนทิ้งห้าทุ่มกว่าแล้วคุณเขียนมาสอน
โดนทิ้งอยู่แถวบริเวณพัทยานะคะ
รถตู้เนี่ยเป็นรถตู้วิ่งกรุงเทพระยอง
โดยคนขับรถตู้บอกว่ามันหมดเวลาวิ่งแล้ว

แปลกใจว่ามีอย่างนี้ด้วย
คลิปนี้ก็ถูกแชร์อยู่ในเฟซบุ๊คของนายจิราวุฒิ

เขาไปเจอผู้โดยสารผู้ชายคนนึง
ถูกรถตู้โดยสารสายกรุงเทพระยอง
ปล่อยทิ้งเอาไว้ที่พัทยากลางประมาณห้าทุ่มกว่าแล้ว
ของคืนวันที่สองมกราคมที่ผ่านมา
ถ้าจำกันได้ สอง มกราคมก็คือวันเกิดเหตุโศกนาฏกรรม

เหตุการณ์นี้เกิดหลังเหตุการณ์นั้นไม่นานเองนะคะ

คือชายที่ถูกไล่ลงกับคนขับรถตู้
นายจิราวุฒิก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเอาไว้

ไม่ให้คนขับรถตู้เห็นว่าถ่ายคลิปอยู่

เขาก็เข้าไปคุยกับผู้โดยสารที่โดนทิ้งลงมาเนี่ยนะ
ก็รู้ว่านั่งมาจากบางนาค่ะจะไปมาบตาพุธ
ราคาตั๋วเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
แต่คนขับขับออกนอกเส้นทาง
แล้วก็ทยอยปล่อยคนลงในเขตเมืองพัทยาทีละคนทีละคน

เวลาผมหมดแล้ว แล้วก็บอกด้วยว่าให้ไปเอง
แล้วจุดหมายเราไปทางพี่อยู่ไหนครับ บ้าน พุทธอะ มาบตาพุธ ใช่ บ้านพุทธ ใช่ไอ้นี่มันพามาอันนี้มายังไงไม่รู้ปล่อย ไปปล่อยอันนี้มาคนมานู่นตั้งแต่ไกลๆนู่นอะ ปล่อยคน มาแล้วก็ฝากนะคนมาไโอ้ ระยอง โอ้ยพี่มันต้องไปทางนู้นครับ โอ้โหแล้วมาคนละทางด้วยเนี่ย ปนั่นไปนี่มันไม่ถูกใช่ป่ะ เออ ที่ อ่าใช่
ก็ขึ้นไง เนี่ย จะให้พนี่มานี่ลงนี่แล้วมันจะให้เออ
น้อง น้องหนึ่งน้องแบบว่าน้องไปเองนะเออบอกอ้าว
พี่ได้ไงอะ พี่นึกว่าเสียไปนี่แล้วเออ น่าเกลียดอะ
พี่เสียมาเท่าไหร่ครับเสียเงินมาเท่าไหร่
ย
แปดสิบ ร้อยแปดสิบแต่ไม่ถึงปลายทางมัน จริงๆ ไม่ถึง
ตรงเนี้ยพี่ไม่เกินไม่เกินร้อยแปดสิบนะไม่ถึงเลยซ้ำ
ใช่ ประมาณร้อยห้าสิบอะร้อยสี่สิบอะเต็มที่ผมให้เลย เนี่ย
คุยกันก็ได้ความแบบนี้ค่ะบอกไปเองต่อเองแล้วกันนะ
อย่างนี้ได้ยังไงเงินก็จ่ายไปแล้วนะคะ ซึ่งหนุ่มพลเมืองดีคนนี้เขาก็เลยเล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่า
คือเห็นผู้ชายคนนี้หอบข้าวของพรุงพลังแถมตอนนั้นมันดึกแล้วห้าทุ่มครึ่ง
มันไม่มีรถคันไหนมาให้บริการแล้วก็เลยคิดว่า คือก็สงสารแล้วก็เห็นใจ
ว่าเขาจะกลับบ้านหรือเปล่ามีครอบครัวรออยู่ไหมจะทำยังไงเลยตัดสินใจเลยค่ะ
เดี๋ยวขับไปส่งเองก็เลยขับไปส่งผู้ชายคนนี้ที่ถูกทิ้งจากรถตู้ที่มาบตาพุธ
ซึ่งห่างจากจุดที่โดนทิ้งประมาณ สามสิบ กิโลเมตร
แต่ก็ยอมรับนะว่าต่างคนต่างหวาดระแวงกันคือก็ไม่รู้ว่ามิจฉาชีพหรือเปล่า
ใช่ทุกวันนี้มันไว้ใจคนกันยากเขาก็เลยบอกว่าขอถ่ายรูปกันไว้หน่อย
ต่างคนต่างขอถ่ายรูปเอาไว้ยืนยันสุดท้ายก็ไปส่งถึงบ้านนะคะ
ซึ่งคิดว่าทำดีทำไมจะต้องกลัวเขาคิดอย่างนั้นนะว่าทำไมทำดีต้องกลัวด้วย
ประกอบกับบนรถก็ไม่ได้มีทรัพย์สินมีค่าอะไรมากมาย
พอไปถึงค่ะชายหนุ่มคนที่ถูกทิ้งจากรถตู้เนี่ย
เขาก็ให้สินน้ำใจ คนที่ไปส่งเขาคือนายจิราวุฒิเนี่ยสองร้อยบาท
นายจิราวุฒิก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขารู้สึกแย่มากเลยนะ

และถึงแม้ว่าคลิปวิดีโอนี้จะไม่สามารถบันทึกทะเบียนของรถตู้
เอาไว้ได้อย่างชัดเจนแต่ถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะตรวจสอบ
มันคงไม่ยากหรอกเพราะว่าเห็นรายละเอียดข้างรถ
ค่อนข้างพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาจัดการดูแลหน่อยคือทำแบบนี้มัน มันไม่ได้อะ
คือตอนนี้เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามที่จะกวดขันจับกลุ่มนะ
เกี่ยวกับรถตู้โดยสารสาธารณะนะคะ
คุณผู้ชมก็มีความเข้มงวดมากขึ้นล่ะ